ส่วนที่จังหวัดชัยนาธนะคะคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะบอกว่าเครียดมาก
มีปัญหากับลูกชายค่ะมีปัญหาถึงขั้นลูกชายไม่ยอมเรียกแม่แล้ว
เรียกว่าคุณแม่บอกเลยถ้าเครียดขนาดนี้นะคะ
ก็เลยดื่มเบียร์เข้าไปหลังจากนั้นพอเมาค่ะ
ใช้มีดคมคูบอกว่าจะทำร้ายตัวเอง
ลักษณะบอกจะฆ่าตัวตายค่ะให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
แต่นี้หนูมีหนี้พอหนูมีหนี้ปุ๊บเขาก็ไม่เรียกหนูว่าแม่หนูให้ได้ทั้งชีวิตหนูให้มาทั้งชีวิตแล้ว ไม่ต้องการอะไรพี่ต้องการอะไรไม่เป็นไรพี่พี่กลับไปทำงานพี่เถอะให้มึงได้ทั้งชีวิต กูจะฆ่าตัวตายให้มึงไง กูเป็นแม่ที่เลวไง ไม่ใช่ตอนนี้เราต้องการอะไร พี่ เนี่ยค่ะเธอบ่นว่าลูกอะไม่เรียกเธอว่าแม่อีก

แล้วเธอก็จะขอฆ่าตัวตายเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

ใกล้กับแยกเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธค่ะ
ตำรวจสภเมืองชัยนาฏอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
เข้าไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้อายุน่าจะประมาณสี่สิบห้าปีค่ะ

พูดจาวกไปวนมาพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเก็บมีดในมือของเธอก่อน
แล้วก็ประสานให้ญาติมาช่วยเกลี้ยกล่อมอีกทีค่ะ
เบื้องต้นจับใจความได้แบบนี้นะคะ
พบว่าหญิงรายนี้เครียดจัดเลย

ดื่มเบียร์ให้คลายทุกข์แต่ความทุกข์มันไม่คลายค่ะ
ความทุกข์มันยิ่งแน่นขึ้นก็เลยคว้ามีดมาขู่ว่าจะฆ่าตัวตายค่ะ
พอลูกชายมาถึงจุดเกิดเหตุก็คุยกับตำรวจนะคะ
บอกว่าถูกบังคับให้ทำงานแบ่งเบาหนี้สิน
ระยะหลังแม่มีอาการแบบนี้บ่อยเขารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็เลยเปลี่ยนสรรพนามเรียกคุณแทนคำว่าแม่
ซึ่งตัวเขาเองเขาลักษณะคือเขาบอก แม่ให้เขาทำงานหนัก
ให้เขาทำงานเยอะแล้วก็สร้างปัญหาให้กับครอบครัว

เอาแต่อย่างไรก็ตามนะครับเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัว
ก็ต้องช่วยซัพพอร์ตคุณแม่นะช่วยแก้ไขปัญหาคุณแม่นะ
ก็ต้องช่วยกันไปคือยังไงเขาก็เป็นแม่เราอะแหละ
แต่ว่าก็คงแม่ก็คงบาดใจว่าโอ้โหลูกไม่ยอมเรียกแม่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ